คุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่เรื่องของน้องชมพู่
ใครฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่านะทีมข่าวของเราก็เกาะติดเรื่องนี้
วันนี้เป็นวันที่สี่สิบสามแล้วนะฮะหลังจากที่มีการพบศพของน้องชมพู่
ก็ตำรวจยังคงเดินหน้าในการเก็บหลักฐานต่างนะฮะ
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยหลายคนบอกโอ้โหตำรวจทำงานเข้มข้นเหลือเกิน
เก็บหลักฐานมาสอบปากคำพวกเขาซ้ำหลายครั้ง
แล้วก็ทำให้กลุ่มชาวบ้านเริ่มหวาดระแวงกันเองแล้ว
แต่เรื่องนี้มันยังจบไม่ลงดังนั้นตำรวจก็ต้องทำงาน

ส่วนเรื่องของเงินบริจาคให้กับครอบครัวของน้องชมพู่
มันมีข่าวลือออกมาบอกว่าโอ้โหคนบริจาคเงินให้กับครอบครัว
คนหนึ่งบริจาคทีสองล้านบางคนบริจาคทีสามสิบล้านเออ

ใช่ครับมีคนวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวของน้องชมพู่
คุณพ่อคุณแม่เอาเรื่องของการตายของน้องชมพู่
การตายของลูกสาวมาหากินอะไรหรือเปล่าขอรับบริจาคหรือเปล่า
เมื่อวานนี้พ่อกับแม่น้องชมพู่เดินทางไปอัพสมุดบัญชี
ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรนะครับ
ปรากฏว่าเงินในบัญชีมียอดหนึ่งแสนกว่าบาทเท่านั้น
ซึ่งเป็นเงินที่คนเขาร่วมทำบุญในการจัดงานศพ
และเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง
ไม่ได้มีเงินหลักล้านหลักสิบล้านเหมือนที่หลายคน
ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมา
แม่ของน้องชมพู่ยืนยันบอกว่าไม่เคยโพสต์
เปิดบัญชีรับบริจาคหากินกับการตายของลูกสาวเลย
แต่ว่าก็มีพี่น้องที่โพสต์เลขบัญชีเพื่อให้ญาติที่อยู่ต่างจังหวัด
ต้องการโอนเงินช่วยเหลือคนในครอบครัวเนี่ยแล้วก็โอนเงินช่วยเหลือค่า
ประกอบพิธีศพโอนมาเท่านั้นเองดังนั้นไอ้สิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน
ไม่มีนะจ๊ะพ่อแม่บอกแบบนี้นะครับ
เมื่อวานมีประชาชนกลุ่มหนึ่งเขาเดินทางไปให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่นะ

แบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมาสองใบ
ให้กับครอบครัวของแม่นะฮะให้กับคุณแม่น้องชมพู่แบบนี้
เอาไปคนละใบนะแม่นะถือว่าเป็นกำลังใจขอให้ถูกลอตเตอรี่สมหวังบ้างนะครับ
ลอตเตอรี่สองใบที่ประชาชนแบ่งและมอบให้เนี่ยนะฮะ
ก็ไปซื้อมาจากพญาเต่างอยมีเลขสามเก้าเก้าสี่เก้าแปด
แล้วก็ห้าหนึ่งหกสามหกศูนย์นี่คือทั้งสองใบที่ซื้อมาแล้วก็มีการแบ่งปันให้กับคุณแม่ของน้องชมพู่นะฮะ
คุณแม่ก็รับด้วยเขาเรียกว่าเพราะว่าเขามาให้กำลังใจไง
ต้องรับสิ่งนี้ไว้นะครับ ขณะที่ความคืบหน้าทางคดี
เมื่อวานี้ตำรวจชุดสืบสวนนำเครื่องมือเข้าเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคุณ
ไปที่บ้านของนายนารินนะของน้องชมพู่นะฮะ
แล้วก็ตกเป็นหนึ่งผู้ต้องสงสัยแล้วครับ

ขนสุนัขพันธ์พื้นบ้านอายุสามปีชื่อว่าจ่าหลอย

ขณะที่มันกำลังนอนหลับพลอยอยู่ที่พงหญ้าหน้าบ้านนะครับ

เป็นข้อสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะนำร่างของน้องชมพู่
ใส่กระสอบปุ๋ยแล้วนำขึ้นไป
เพื่อจะทิ้งร่างของน้องชมพู่ไว้บนภูเหล็กไฟ
แล้วการบรรจุร่างของน้องชมพู่ลงในกระสอบปุ๋ยเนี่ย
อาจจะมีขนสัตว์อยู่ในกระสอบ
ก็เลยอาจจะพบขนสัตว์อะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งยังไม่มีการระบุชนิดที่ติดอยู่ในถุงเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจเข้ามาเก็บขนหมาแมวหนูอะไรหลายตัว

ไม่ว่าจะเป็นหมาที่บ้านน้าตายนะครับ
หมาที่บ้านลุงพลแมวที่บ้านป้าถอน
แล้วก็หนูพุกที่บ้านของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งหนูพุกที่บ้านของน้องชมพู่ครอบครัวน้องชมพู่เลี้ยงไว้
เพื่อเป็นการจำหน่ายเป็นรายได้เสริม
เหนือจากการกรีดยางด้วยนะฮะ
แมวหมาในชุมชนก็บอกอ้าวมาเก็บขนผมไปอีกแล้วนะฮะ
มาเก็บขนไปพิสูจน์หลักฐานอีกแล้ว
เรื่องของหมอปลาก็มีความคืบหน้าเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
หมอปลาเดินทางไปบนภูนะครับ
แล้วก็ไปเดินผ่านในชุมชน
สัมผัสอะไรได้บ้างนะฮะปรากฏว่า
สัมผัสได้ที่บ้านหลังหนึ่ง ในชุมชน
แต่หมอปลาแค่กระซิบบอกทีมข่าวไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าบ้านหลังไหน
แต่ตอนนี้คุณติรู้ คุณติรู้แต่เราบอกไม่ได้จริงขออภัยคุณผู้ชม
มันบอกไม่ได้จริงถ้าบอกเนี่ยกลายเป็นการปรักปรำบ้านหลังนั้นไปเลย

แต่ว่าหมอปลาก็ฝากให้กำลังใจครอบครัวน้องชมพู่
แล้วก็ยังให้กำลังใจไปถึงลุงพลด้วยนะฮะ
หมอปลาเชื่อว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีพระในจังหวัดเชียงรายอัดคลิป
แล้วก็บอกว่าน้องชมพู่อาจจะถูกไฟช็อตจนเสียชีวิต
เรื่องนี้หมอปลายืนยันบอกไม่ใช่แน่นอน
เพราะศพน้องเจอวันที่สิบสี่พฤษภาคม
แต่น้องหายตัวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ถ้าไฟช็อตจริงศพก็ต้องเริ่มเน่าแล้ว
ตอนเจอศพพิสูจน์หลักฐานก็บอกว่า

จึงเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะถูกไฟช็อต
หมอปลายังบอกอีกว่าถ้าหากมีโอกาส
ก็จะขอไปที่บ้านน้องชมพู่อีกครั้ง
เพราะถ้าได้ไปอีกอาจสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง

เนื่องจากอยากไปให้กำลังใจครอบครัวของน้องชมพู่นะฮะ
แต่ทีนี้เรื่องของไฟช็อตอะไรอย่างนี้
มันก็กลายเป็นประเด็นว่าข้างบ้านของน้องชมพู่
ซึ่งมีช่างมาต่อเติมแล้วก็มีการใส่ไม้

และจะเป็นไปได้ไหมที่น้องมาเหยียบสายไฟ
จนไฟช็อตนะครับแล้วก็บรรดาช่างต่างรวมถึงเจ้าของบ้านเนี่ย
บ้านนี้ถัดจากน้องชมพู่ไปแค่สองเมตร
เป็นคนอำพรางศพน้องหรือเปล่า
ตอนนี้ทางครอบครัวบ้านที่เขาทำใส่ไม้นะ

เขาบอกเขาไม่มีทางเลยที่จะไปอำพรางศพเด็ก

แล้วก็ยืนยันว่าน้องไม่ได้ถูกไฟช็อตแน่นอน
เขาให้ผู้สื่อข่าวเลยลองเหยียบสายไฟที่เป็นเครื่องใสเนี่ย
ลองเอาเท้าเปล่าไปเหยียบซิมันไม่มีไฟช็อตหรอก

ก็ต้องรีบอุ้มน้องไปบอกที่บ้าน